เพราะว่าคนที่เห็นก็สงสัยว่าเออมันจริงหรือเปล่า

เดี๋ยวไปดูนะครับเขาใช้สว่านไฟฟ้านะฮะ
ในการที่จะเจาะผิวหนังตัวเองเนี่ยแต่ไม่เข้า

เดี๋ยวไปดูนะครับ

คนที่เป็นแขนที่ว่าสว่านเจาะไม่เข้าเนี่ย
เหมือนกับเขาถือรูปของใครสักคนหนึ่งเอาไว้ที่ฝ่ามือด้วยนะฮะ
คนก็เลยบอกว่าโอ้โหศักดิ์สิทธิ์จริงนะฮะ
สว่านไฟฟ้ายังเจาะผิวหนังไม่เข้าอะที่มี รอยสักยันต์เอาไว้เนี่ยนะฮะ

เจ้าของเฟซบุ๊คที่โพสต์คลิปนี้บอกข้อความว่า
โกนอย่าละวันพระอย่าขาด
ความกระตันยูต่อบิดามารดาเป็นบ่อกเกิดแห่งความเจริญ
แห่งหนตำบลใดตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
พระอะไรจะไปขลังเท่าพระคุณคนในมือคือรูปพ่อของผมเอง
นี่ฮะเราก็ตรวจสอบไปนะครับ
ไปที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีไปถามเจ้าของโพสต์
เจ้าของโพสต์เขาคืออาจารย์พลนะฮะ
อาจารย์พลนะบอกว่าที่โพสต์ไปเนี่ยไม่ได้โชว์
ไม่ได้อวดอ้างเรื่องหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันธุ์อะไร
แต่เป็นกุศโลบายว่าคนเนี่ยจะแคล้วคลาดปลอดภัยได้
ต้องรู้บุญคุณบุพการีเนี่ยก็เลยโพสต์
แล้วก็มีคลิปกับมีข้อความแบบนี้
หลายคนที่ไปศักยันต์พกเครื่องลางของขลังให้หนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า
แต่คนเหล่านี้กลับไม่ทำดีอาจารย์พลก็เลยอยากสื่อสารแบบนี้
แล้วก็บอกว่าคลิปนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เขาเคยศักยันต์ให้กับลูกศิษย
แต่เลิกทำไปสองปีแล้วไม่รับดูดวงใบ้หวยเข้าทรงอะไรทั้งสิ้น
ส่วนสำนักของเขาปัจจุบันเนี่ยใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมไม่ได้เป็นตำหนักศักยันต์แล้ว
ที่นี่ก็ยังปิดไม่ให้ใครเข้ามาด้วยช่วงเนี้ยเพราะว่าเป็นช่วงโควิดสิบเก้า
หลังจากคนถามกันเยอะไม่ได้หวังชื่อเสียงอะไรทั้งสิ้นที่โพสต์ไป
แค่อยากสอนเป็นกุศโลบาย แต่มันก็มีคำถามอยู่ดี
ต่อให้สอนเป็นกุศโลบายว่าเฮ้ยแล้วมันเจาะไม่เข้าจริงเหรอ
ค่ะ เออสว่านไฟฟ้าเจาะผิวหนังไม่เข้าจริงเหรอ
เขาเห็นคลิปนี้แล้วเขาบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้นะเป็นแบบนี้ครับ
ก็คือเอาดอกสว่านที่ใหญ่แล้วก็ทู่มาใช้ ดอกสว่านจริงนั่นแหละ
แต่เอาเลือกแบบที่มันดอกใหญ่แล้วก็ปลายทู่นะพอไปเจอกับผิวหนัง
เห็นว่ามันมันลักษณะเหมือนทาน้ำมันหรือว่ามีเหงื่อ ผิวหนังจะลื่นนะฮะ
สว่านพอเจาะเข้าไปตรงเนี้ย มันจะไม่เข้านะ ผู้ที่เขาทดลองเนี่ย
เขาไม่ได้กดน้ำหนักด้วยอ๋อแค่ไปแตะแค่ผิวผิวไม่เหมือนตอนเจาะไม้ใช่ไหม
อันนี้เป็นแค่เจาะผิวหนังเขาไม่ได้กดแล้วพอเจอน้ำมันที่แขนที่ทาเนี่ย
ทาน้ำมันหรือว่ามีน้ำมีเหงื่อเนี่ยมันจะลื่นมันก็วนอยู่แค่นี้
เขาไม่ได้กดอะไรลงไปเพื่อให้หวังให้มันทะลุมันก็ดูไม่เข้า
แต่พอไปกดที่ไม้เนี่ยถ้าเป็นดอกใหญ่ต่อให้ปลายทู่แล้วกดน้ำหนักลงไปเนี่ย
อันนี้มันเข้า ค่ะ อ่านี่ฮะ แบบเนี้ยถ้ากดปึ๊ก มันก็จะลงไปแล้ว
แต่ตรงผิวหนังที่ศักยันต์ที่แขนเขาอาจจะทาน้ำมันเอาไว้
มันก็ลื่นหมดอะ ใช่ แล้วแค่แตะผิวผิว
มันจะไม่เกาะไม่เกาะที่ตัวเนื้อครับมันก็เลยทำให้
ไม่ลงไปไม่กดลึกลงไป แล้วดูจากที่เขากดก็คือเขาเขาไม่ได้กด
กดน้ำหนักเยอะก็แค่กดแค่ให้ผิวหนังมันบุ๋มลงไป
แล้วตัวเนื้อเนี่ยอาจจะมีความมันอยู่ก็เลยทำให้
ไม่ถูกเจาะเข้าไปถ้าเปลี่ยนดอกสว่านที่มันเล็กกว่านี้
แล้วก็กดไปแรงกว่านี้ครับผมว่าน่าจะเข้านะฮะนะฮะมันไม่มีหรอกครับ
ที่เนื้อของเราเนี่ยนะครับจะ เขาเรียกอะไรจะทนกับวัตถุได้
อันนี้มันก็เป็นเรื่องของเทคนิคมากกว่าบางคนเนี่ยบางทีก็ศักยันต์นะครับ
แล้วก็เขาเรียกอะไรก็ถูกรถชนตายก็ถูกตกตึกตายมั่ง
สิ่งที่จะคุ้มครองเราก็คือการทำตัวของเรามากกว่า

แล้วก็ถามเชิงหลักวิทยาศาสตร์ให้
เสียดายไม่ได้เอามาไม่งั้นพี่จะลองที่แขนเขมมาสอน